นับเป็นครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลได้แต่งตั้งสินแสชื่อดังด้านห่วงจุ้ย
มาเป็นข้าราชการการเมืองทำงานประจำที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
สินแสชื่อดังคนนี้ก็เลยเริ่มภารกิจงานแรก
ด้วยการทำนายดวงของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และจะอยู่ยาวถึงสองสมัยหรือว่าแปดปี เจาะประเด็นจากรายงานครับ ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล สินแสชื่อดัง ทำนายดวงเมืองดวงผู้นำประเทศมาแล้วหลายยุคหลายสมัย เข้าทำเนียบ
รัฐบาลวันแรก หลังได้รับแต่งตั้งในฐานะข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมทำนายดวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สามารถนำรัฐนาวาฝ่าฟันนานาอุปสรรค
ต่อไปได้ยาว แปด ปีไร้ปัญหา
แม้แต่การเข้าชี้แจงต่อสภา
อย่างที่เคยบอกแล้วท่านต้องดูแลบ้านเมืองไปอีกยาว

ถึงสองสมัยฮะก็พูดมาหลายปีสองปีมาแล้ว

ไม่เข้าข้างที่ว่าจะต้องมาทำนายแล้วยิงคน
ยืนยันฮวงจุ้ยรัฐบาลยังดีไม่มีอะไรต้องปรับเพิ่ม
เพราะท่านในตัวตัวเองท่านจะไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆ
ควรจะต้องไหว้พระอะไรหรืออะไรยังไงไหม ไหว้พระ

นั่งสมาธิทางที่นอนของนายกนี่โอเคแล้วใช่ไหม

ส่วนท่าทีของนายกรัฐมนตรี
ทันทีที่ทราบสินแสออกมาฟันทงอยู่บริหารประเทศยาว แปด ปี
ก็ระบุเพียงสั้นไม่สงสารตัวเองบ้างหรือ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ถูกทำนายเป็นหนึ่งในสามเสาหลัก
รวมกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
จะนำพารัฐบาลให้ผ่านพ้นวิกฤตได้
ก็ถ่อมตัวขออยู่แค่สี่ปี
เพราะแก่มากแล้วแปดปีคงไม่ไหว ถ้าต้องอยู่ถึงแปดปี ไม่ไหว
นับเป็นครั้งแรกที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งสินแสชื่อดัง
มารับหน้าที่ในรั้วธรรมเนียบรัฐบาล
แม้ภารกิจหลักคือการดูแลเรื่องศาสนกิจและวัดทั่วประเทศ
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจมีคำแนะนำการดูห่วงจุ้ยด้านถนัด

แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือผลงานเป็นที่ประจักษ์
ให้ประชาชนพิสูจน์การคงอยู่ของรัฐนาวา
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน